แต่ว่าสำหรับสวนสัตว์ในกรุงเบอร์ลินนะครับได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้
ซึ่งจะทำให้การไปดูสัตว์ที่สวนสัตว์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ
ไปยังแอปพลิเคชันที่เปิดอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งก็จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ตัวนั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีที่พอที่จะแสดงข้อมูลมากนักนะครับ
และอย่างมากก็ได้แค่ สอง ภาษา แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้
ก็จะทำให้สามารถแสดงข้อมูลได้หลากหลายภาษามากยิ่งขึ้นครับ
ที่นี่คือสวนสัตว์เบอร์ลินในประเทศเยอรมนี สวนสัตว์เก่าแก่ที่เปิดทำการมาตั้งแต่ปี สองพันสาม
ปัจจุบันมีสัตว์อยู่ในความดูแลกว่า สองหมื่น ตัว จากราว หนึ่งพันห้าร้อย สายพันธุ์
ทำให้ที่นี่กลายเป็นสวนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของยุโรป
ด้วยความที่แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเข้าชมสวนสัตว์เบอร์ลินกว่า สาม ล้านคน
ทำให้ทางสวนสัตว์เลือกที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันของสวนสัตว์
ซึ่งผู้จัดการด้านโซเชียลมีเดียของสวนสัตว์เบอร์ลินบอกว่า
แอปพลิเคชันนี้จะเป็นเสมือนแผนที่
ที่จะทำให้การเที่ยวชมสวนสัตว์สนุกมากขึ้น
เขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เป็นนวัตกรรมที่ถูกพัฒนา
ซึ่งจะทำให้การเที่ยวชมสวนสัตว์ง่ายขึ้น
เพราะในแอปนี้จะมีแผนที่แบบเรียลไทม์
ที่จะทำให้รู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
แอปนี้ยังแจ้งเตือนเวลาให้อาหาร
และ ยัง สามารถจัดเส้นทาง ตามความ ต้องการ ข อ ง ผู้ เข้าชมได้ด้วย Man hat einen Fütterungsalarm. Äh, so kann man sich ein Vogelfabrik auch
แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดของความน่าตื่นตาตื่นใจของแอปพลิเคชันนี้
เพราะสิ่งที่เป็นเหมือนกับหัวใจหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยว
อยากจะโหลดแอปนี้มาใช้ทันทีเมื่อเข้าชมสวนสัตว์
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ใช้แอปนี้เดินเข้าไปใกล้กับพื้นที่จับสัญญาณ
แอปพลิเคชันก็จะขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์นั้นโดยทันที
ด้วยภาษาที่หลากหลาย ทลายกำแพงเดิมๆของป้ายแนะนำ
ที่ให้ข้อมูลได้ในไม่กี่ภาษาเท่านั้น
ผู้จัดการฝ่ายโซเชียลมีเดียของสวนสัตว์เบอร์ลินบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวราวหนึ่งในสี่ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติ
และเราก็ต้องการให้ข้อมูลต่างๆกับผู้เข้าชม
แต่ก็มีข้อจำกัดตรงที่ป้ายแนะนำมีพื้นที่ไม่มาก

ได้รับข้อมูลในภาษาอื่น
เช่นภาษารัสเซีย อิตาลี หรือภาษาฝรั่งเศส
อดคล้องกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เห็นว่า
เทคโนโลยีนี้ทำให้การชมสวนสัตว์ง่ายขึ้น
เช่นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียคนนี้ที่บอกว่า

เพราะมันทำให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่ปลายนิ้ว
เขายังมองว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่ก้าวหน้า
ทำให้คนอยากได้ข้อมูลในลักษณะนี้
มากกว่าจากหนังสือหรือจากกระดาษ

สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอย่างนิโคล สกอต
มองนวัตกรรมที่สวนสัตว์เบอร์ลินนำมาใช้ว่า
เทคโนโลยีนี้เป็นพัฒนาการการเข้าถึงข้อมูล

บอกว่าเทคโนโลยีนี้ทำให้ทุกคนเข้าใกล้

แต่ตอนนี้มันสะดวกขึ้นเพราะข้อมูลส่งมาหาเราโดยตรง
เพื่อส่งข้อมูลให้กับโทรศัพท์มือถือที่อยู่ใกล้เคียง
จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับการนำมาใช้ในสวนสัตว์
แต่สำหรับในสถานที่อื่นๆ เช่นในห้างสรรพสินค้า
เทคโนโลยีนี้กำลังแพร่หลายมากขึ้น
โดยเฉพาะการใช้เพื่อการโฆษณา
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน